ต่อไปนี้จะเป็นเรื่องราวของสายตัวเลขกันบ้าง
ใครอยากรู้เรื่องตัวเลขก็มาฟังทางนี้นะ
เพราะว่าชาวโคราชเขาขุดพบต้นตะเคียนเก้าท่อนนะคะ

เพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วก็นำไปที่วัดล่ะค่ะ

ของการขุดพบต้นตะเคียนอยู่ที่ไหน
อยู่ที่อำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชศรีมา
หลังจากที่ได้นำรถแบ็คโฮลมา
ดำเนินการขุดลอกลำน้ำท้ายหมู่บ้านละลม

ก็ทำเอาคนขับรถแบ็คโฮนั้นตาตั้งเลยค่ะ ครับ
เพราะขุดพบต้นตะเคียนเก่าแก่กว่าเก้าท่อน
แต่ละท่อนใหญ่ทั้งนั้นเลยคุณดูสิ
เขาคาดกันว่าอายุไม่ต่ำกว่าสองร้อยปี
ฝังอยู่ใต้ดินลึกลงไปถึงสามเมตร
เพราะเรื่องนี้โด่งดังไปทั่วหมู่บ้านชาวบ้าน

พิสูจน์ให้เห็นกับตาของตัวเอง
หลายคนก็เชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย

แน่นอนเพื่อความเป็นสิริมงคลของหมู่บ้าน
ผู้นำชุมชนก็เลยเชิญชวนชาวบ้าน

นิมนต์พระมาเก้ารูป
เพื่อประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนตร์
พร้อมดำเนินการชักลากขนย้ายต้นตะเคียน

แล้วนำไปไว้ที่วัดบ้านละลม
ให้ชาวบ้านได้กราบไหว้บูชากันต่อไปด้วย

ก็จะเป็นวัดที่มีชาวพุทธมากราบไหว้สักการบูชา

เพราะว่ามีตั้งเก้าต้นเก้าท่อน
เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องของความเชื่อนะครับ

พอยิ่งถูกค้นพบแบบนี้
อายุเก่าแก่แบบนี้ก็เชื่อว่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ

แล้วยิ่งเจอถึงเก้าต้น

สองใช่ไหมอีกนานอีกนาน

มานั่งจงนั่งจดนั่งคำนวณอีกแล้วน้องใบตอง

อันนี้เอามาให้ดูเฉยว่าเขาขุดค้นพบ
ดิฉันอยากรู้ว่าประมาณวันที่สามสิบคนจะเยอะขนาดไหน

ใช่ว่าพื้นที่จะรองรับคนได้เพียงพอไหม